วันพรุ่งนี้ศุกร์ที่แปดกุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายนะครับ
ในการเปิดรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการลงสมัครแข่งขันทั้งแบบเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อนะครับ
ในวันนี้นะครับมีภาคการเมืองแล้วก็ผู้สมัครเขตทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดมาสมัครกันอย่างคึกคัก
จะมีที่ไหนบ้างนะครับเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
สิบ ลำดับแรกนี่ก็ ก็เรียนให้ทราบเลยก็ได้ครับว่าเป็นผมลำดับที่หนึ่ง

ทุกคนที่อยู่ในบัญชีเนี่ยเที่ยวนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ ก็ทำงานให้กับพรรค นะครับ
เราก็พยายามจะดูหลายอย่างประกอบกันนะครับ
ใจใจก็อยากให้ทุกคนได้เป็นสอสอ
บรรยากาศการเปิดรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อเป็นวันที่สี่
บรรดาพรรคการเมืองต่างหอบเอกสารนำตัวผู้สมัครสสเข้าสมัครกับกกตอย่างต่อเนื่อง
โดยพักประชาธิปัตย์ซึ่งนำโดยนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพัก
นำผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าสมัครกันอย่างพร้อมเพรียง
ซึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคส่งชื่อนายอภิสิทธิ์เพียงชื่อเดียว
ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนานำโดยนายนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรคส่งผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อรวม หกสิบเจ็ด คน
โดยส่งชื่อนางสาวกัญจนาศิลปอาชาหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพียงชื่อเดียวเช่นกัน
นายสมเกียรติสอนรำและนางสาวนันทนาสงประชา
ส่วนพักประชาชนปฏิรูปนายภัยบูลนิติตะวัน
ยื่นสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ สี่สิบ คน
โดยไม่เสนอบัญชีนายกรัฐมนตรี
เนื่องจากพักเตรียมโหวตสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่มีข่าวว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ยังวุ่นไม่จบ
นายจิรยุห่วงทรัพย์รองโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
และผู้สมัครสอสอเขตครองสามวา
พร้อมด้วยนางสาวลีลาวดีวัชโรบล
ผู้สมัครสอสอกอทมเขตหนึ่งพักเพื่อไทย
เข้าพบผู้กำกับสถานีตำรวจนครบานสามเศษ
เพื่อขอความชัดเจนและเสียค่าปรับ
กรณีตำรวจจราจรของสนเรียกจับรถหาเสียง
และแจ้งข้อหาติดป้ายโฆษณาหาเสียง
บนรถในลักษณะดัดแปลงสภาพ
พร้อมเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองพัน บาท
จึงขอเรียนแจ้งไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

และเห็นว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นการเลือกปฏิบัติ
ตนไม่อยากให้ตำรวจตกเป็นเครื่องมือของใคร
ในช่วงมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
ส่วนบรรยากาศการเปิดรับสมัครสอสอในพื้นที่ต่างจังหวัด

อดีตนายกอบจชุมพรถือเลิกงามยามดี
เดินทางมาสมัครสอสอชุมพรเขตสาม
สังกัดพักรวมพลังประชาชาติไทย
โดยมีกองเชียร์ติดตามมาให้กำลังใจมากกว่า สามร้อย คน

จะสามารถเอาชนะผู้สมัครสอสอจากพรรคประชาธิปัตย์ได้ทั้งสามเขต
ขณะที่จังหวัดบุรีรัมย์นางมวลเข็มทิศอายุ หกสิบสี่ ปี
ชาวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์อาชีพรับจ้างทั่วไป
นุ่งสิ้นสวมรองเท้าแตะมาสมัครสอสอ
บอกอยากเป็นผู้แทนสักครั้งในชีวิต

ขอเป็นแค่ผู้สมัครเป็นเกียรติประวัติแก่ครอบครัวก็ยังดี
ขณะที่จังหวัดขอนแก่นยังมีผู้สมัครสอสอ
เดินทางมาสมัครรับเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่อง
โดยภักดิ์ไทยรักษาชาติส่งผู้สมัครครบทั้งสิบเขต
ส่วนพรรคสามัญชนสมัครเพียงเขตเดียว
และบรรยากาศการรับสมัครตลอดทั้งวัน
มีผู้สมัครสอสอเดินทางมาสมัครรับเลือกตั้งอย่างไม่ขัดสาย
ทั้งแบบเป็นกลุ่มและแบบมาคนเดียว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน